มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประหารชีวิตนะฮะ
ศพของนักโทษชายที่ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดยา
ให้เสียชีวิตถูกส่งกลับไปถึงบ้านแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
แม่ของนักโทษเองก็บอกว่าก็

ไม่อยากให้จะมีการจองเวรจองกรรมกันแล้วครับ
แล้วก็ยังคงเชื่อนะว่าลูกชายของตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์
อีกฝากฝั่งหนึ่งคนที่เขาถูกฆ่าชิงทรัพย์เอง

แม้ว่าตัวเขาเองก็หกปีแล้วก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ไปดูบรรยากาศของฝากฝั่งที่บ้านของนักโทษชายคนนี้ก่อน
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
นำร่างไร้วิญญาณของนักโทษเด็ดขาดชาย
ที่ชื่อว่าธีรศักดิ์หลงจิอายุ ยี่สิบหก ปี
ก็ส่งไปถึงบ้านเลขที่๑๗๕หมู่๗
ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
หลังจากนายธีรศักดิ์ถูกสารสั่งประหารชีวิต

เมื่อปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบห้า ก็สักประมาณ หก ปีที่ผ่านมา
ญาติพี่น้องร่วมการประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามครับ
แล้วก็นำร่างไปฝังไว้ในสุสาน
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านสักประมาณสองกิโล
บรรยากาศแน่นอนก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ครอบครัวญาติพี่น้องก็ร้องไห้ร้องห่มตลอดเวลา
ทางด้านของนางสายจิตหลงจิแม่ของนายธิรศักดิ

คนในครอบครัวยังเชื่อว่าลูกชายเป็นผู้บริสุทธิ์

เพราะลูกชายยืนยันมาตลอดบอกว่าไม่ได้ทำ
และยอมตายดีกว่าหากต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่ได้กระทำ
แต่เมื่อผลออกมาแบบนี้ก็ขอให้ทุกฝ่าย
จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย
ขณะที่พี่สาวยังรับไม่ได้กับโทษประหารชีวิต
แล้วก็เสียใจที่ไม่มีโอกาสแม้ได้ร่ำรากันก่อนตาย

เพิ่งทราบเมื่อวานนะคะเมื่อวานตอนเที่ยงค่ะ
ไปดูฝากฝั่งของครอบครัวนักเรียนชั้นม๕
ที่ถูกฆ่าชิงทรัพย์กันบ้างก็บอกว่า
ตั้งแต่สูญเสียลูกชายไปเมื่อหกปีก่อน
ไม่มีวันไหนที่ครอบครัวมีความสุข
เพราะว่ายังรู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไว้เป็นอย่างดีภาพถ่ายด้วยนะครับ

พอใจที่สารให้ความยุติธรรม
ขอโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุเพราะถือว่าได้รับผลกรรมที่กระทำเอาไว้แล้ว
โดยก่อนหน้าที่มีการประหารชีวิตเนี่ยเจ้าหน้าที่เมืองจำบางขวาง
ผู้ทำหน้าที่เพชรฆาตก็มีการโพสต์ภาพเครื่องเส้น
เตรียมเอาไว้เพื่อเป็นการขออโหสิกรรมนักโทษชายธิรศักดิ์
ก่อนถึงขั้นตอนการประหารชีวิตก็เป็นรูปหล่อท้าเวสสุวรรณ
หมากพลูบุรีผลไม้แล้วก็น้ำแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นอาหารคาวหวานครับ
มีไก่ย่างมีปลาซาบะข้าวสวยเหล้าขาวแล้วก็น้ำดื่ม
เป็นเครื่องเส้นไหว้วิญญาณนักโทษอันนี้ก็เป็นภาพที่ที่มีการโพสต์
เหมือนเป็นการขอเข้ามาก็ต้องเป็นการทำหน้าที่เพชรฆาตนะฮะ
ซึ่งรายงานข่าวจากกรมราชทัณฑ์ก็เล่าถึงนาทีในการประหารชีวิตนายธีรศักดิ์นะคะ
โดยบอกว่าก็มีการเบิกตัวนายธีรศักดิ์ออกมาจากเรือนนอนพาเข้าไปที่ห้องประหาร
โดยก่อนที่จะดำเนินการเนี่ยผู้คุมก็อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์โทรหาครอบครัวได้
นายธีรศักดิ์เนี่ยขอโทรศัพท์หาแม่คือตั้งใจจะโทรหาแม่
แต่ว่าในประวัติการโทรเนี่ยนะคะ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของแม่ก็เลยโทรหาแม่ไม่ได้ จำไม่ได้ด้
แต่นายธีรศักดิ์จำเบอร์ภรรยาตัวเองได้ก็เลยโทรหาภรรยาแทนค่ะ
มีการสั่งเสียแล้วก็ขอโทษภรรยาด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะคะ
ธีรศักดิ์บอกว่าขอโทษที่ไม่ได้อยู่ดูแลครอบครัว
ฝากฝังให้ดูแลลูกและเอ่ยปากสารภาพกับภรรยาว่า
ได้ทำผิดพลาดไปแล้วเพราะได้กระทำความผิดกับชีวิตของผู้อื่น
ก็ใช้เวลาในการคุยกับภรรยาเนี่ยนานเกือบหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นผู้คุมก็นำตัวไปรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายนะคะ
นายธีรศักดิ์ขอเป็นข้าวเหนียวไก่ย่าง

คราวนี้ก็ต้องไปดำเนินการเรื่องงานเอกสาร

เขียนพินัยกรรมทำพิธีตามหลักศาสนา
จากนั้นก็นำขึ้นไปนอนบนเตียงเพื่อรอฉีดยาค่ะ
นี่ฮะจากสิ่งที่พี่สาวบอกว่าน้องชายยืนยันว่าไม่ผิดใช่ไหม
แต่จากที่เจ้าหน้าที่ของราชธรรมเล่าให้ฟัง
ผู้ต้องหาเองผู้ต้องโทษเองก็สารภาพกับภรรยาแล้ว
ว่าเขาทำผิดพลาดไปกับชีวิตของคนอื่น
ก็น่าจะเป็นการยอมรับแล้วล่ะว่าเขาเป็นคนผิดจริง
นอนอยู่บนเตียงรอประหารชีวิต
เขาสวดมนต์เป็นสวดบทภาษาอารับนะฮะเนื่องจากว่านับถือศาสนาอิสลาม
จากนั้นผู้คุมเริ่มเจาะเข็มน้ำเกลือเข้าไปที่ข้อพับที่แขนด้านซ้ายก่อน

ซึ่งในขั้นตอนของน้ำเกลือเนี่ยยังไม่ได้มีสารพิษเข้าไปสู่กระแสเลือดนะครับ
จากนั้นนาทีประหารชีวิตผู้คุมสามคนถือยาคนละเข็ม
แล้วก็ปักลงไปในสายน้ำเกลือ
เริ่มฉีดโซเดียมแพนโททัลเป็นชนิดผงละลายน้ำ
เข้าไปสู่กระแสเลือดของนักโทษทำให้หลับลึกและไม่รู้สึกตัว
หลังจากนั้นก็ตามด้วยสารที่เรียกว่าเพคูรายเนียมโปรไมล์ชนิดน้ำ
ตัวนี้ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวแล้วก็ระบบหายใจหยุดทำงาน
สุดท้ายก็ผ่านไปถึงขั้นตอนท้ายสุดคือฉีดสารโพเทเซียมคอราย
ชนิดน้ำเหมือนกันก็ทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลที่บอกคุณผู้ชมไปใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะรอจนกว่าแพทย์จะตรวจสอบและประกาศว่านักโทษประหารชีวิตคนนี้ได้เสียชีวิตแล้วนั่นเองนะครับ